ชาวกรุงเทพมหานครครับที่จอดรถแท็กซี่อัจฉริยะล่าสุดเป็นยังไงครับ
โอ้ยล้างไปแล้วฮะ ป้ายรถเมล์อัจฉริยะล่าสุดเป็นยังไงครับ
ใช้ไม่ได้ครับ สโลแกนกรุงเทพมหานครบอกว่าชีวิตดีๆที่ลงตัวนะฮะ
ลงตัวหรือเปล่าพูดถึงรถเมล์กันบ้าง ไปดูนะครับว่ารถเมล์คันนี้มันแปลกกว่าคันอื่นยังไงฮะ อ่า
เหมือนมีพลังงานบางอย่างอยู่ที่เก้าอี้ตัวนั้นหรือเปล่า

เออนะฮะนี่ครับถึงสั่นแรงเป็นเจ้าเข้าขนาดนี้
ชาวเน็ตเห็นคลิปนี้ขำครับ
เมื่อกี้น้องปุ้ยน้องก๊อฟก็ขำเหมือนกันนะฮะ
หลังจากผู้โดยสารคนหนึ่งถ่ายคลิปนี้เอาไว้นะครับ
จะเห็นว่าเก้าอี้ผู้โดยสารตัวนี้เนี่ย
มันสั่นไปตลอดทางที่รถแล่น

ทำให้ชาวเน็ตมโนไปไกลบอกว่าเก้าอี้ตัวนี้เป็นผีสิงหรือเปล่า
หรือว่าบางท่านก็แซวแบบติดตลกบอกว่า
น้องเก้าอี้คงหนาวสั่นสถานแบบนี้นะฮะ
บางส่วนก็แซวนะฮะบอกว่า

ลองนึกดูถ้าผู้สูงอายุ
หรือว่าคนที่มีน้ำหนักเยอะไปนั่งจะเป็นยังไง

ไหนๆก็พูดเรื่องรถเมล์แล้วนะ จำกันได้ไหม เออ

ใช้งานครั้งแรกเมื่อไหร่ใครจำได้บ้าง

ตอนนั้นตื่นเต้นกันมากเลยผมจำได้นะ

ครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่จากนั้นก็
มีรุ่นอื่นตามมาในอีกปีต่อมานะครับ
โดยรถรุ่นแรกเนี่ยปลดระวางหมดแล้วนะฮะ

เป็นครีมแดงที่อายุ กว่าสามสิบปีแล้วล่ะนะครับ
ผมจำได้ที่บอกว่าตื่นเต้นเมื่อก่อนนะ
ขึ้นมันจะมีการหยอดเหรียญนะฮะ
แล้วมีตั๋วมีอะไรโอ้โหตอนนั้นตื่นเต้น

แล้วในที่สุดก็ต้องมาเก็บสตังค์กันเหมือนเดิม